แล้วก็มีมติของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีออกมา

แล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้แรงงาน

ทางรัฐบาลเขาจะมีมาตรการช่วยเหลือ
เขาบอกว่าไม่ได้แจกเงิน
แต่ช่วยเหลือด้วยการให้เงินผู้มีรายได้น้อย

คือไม่ได้แจกใครก็ได้ทั่วไป
เขามีกฎเกณฑ์มีกฎกติกาว่ารายได้เท่าไห

นี่เป็นหนึ่งเรื่องที่เป็นข่าวดีสำหรับคนที่มีรายได้น้อย
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำนะคะ
มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก็จะแบ่งเป็นกลุ่มจังหวัดนะคะ

แต่ภาพรวมก็คือเป็นการปรับขึ้นประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ท่านนายกบอกว่าปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้แบบนี้
อยากจะให้คงราคาเดิมเอาไว้ก่อน
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ
ด้วยการสนับสนุนเงินให้ผู้มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนเอาไว้ก่อนหน้านี้
รวม แปด ล้านคน ซึ่งก็จะมีประชาชนได้รับการช่วยเหลือ ห้า ล้านคน
เนื่องจากกลุ่มเกษตรกรที่ลงทะเบียนเอาไว้ สาม ล้านคนได้รับความช่วยเหลือไปแล้วก่อนหน้านี้
เชื่อว่าพอมีเงินลงไปถึงมือประชาชนเนี่ยพอคนมีเงินมากขึ้นก็จะทำให้เกิดกระบวนการ
ตั้งแต่ผู้บริโภคย้อนไปถึงผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายก็จะเกิดการใช้จ่ายเงินในระบบมากยิ่งขึ้น
ในส่วนของมาตรการวันขึ้นปีใหม่นั้นเดี๋ยวจะมีการกำหนดหลายมาตรการที่เป็นข่าวดี
เป็นของขวัญปีใหม่อะไรในลักษณะแบบนี้นะคะ
ท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวรอฟังกันอีกครั้งเดี๋ยวฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะ
ตามที่เราเคยประกาศไปแล้วว่าเราได้มีการให้ขึ้นทะเบียนผู้มีรายได้น้อย
เราต้องการมุ่งหวังในการดูแลประชาชนที่มีอาชีพอื่นด้วย
เพราะเราทำต่อเนื่องจากการช่วยเหลือกเกษตรกรมาแล้ว
หลายครั้งมาด้วยกันเพราะฉะนั้นผมก็มีความเป็นห่วงถึง
พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพอื่นๆไปด้วยนะครับ
เป็นโครงการต่อเนื่องกัน แล้วสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล
ในการที่ให้ขึ้นทะเบียนผู้มีรายได้น้อยซึ่งมันจะมีมาตรการอื่นออกมาอีก
อาทิเช่น การให้ ดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่าย
เรื่องการเดินทาง การใช้ตั๋วร่วมนะหรืออาจจะมีการ เชื่อมโยงกัน
ในเรื่องของการ ขึ้นรถเมล์ฟรีรถไฟฟรี นะใน ในเส้นทางใน อะไรหลายระยะทางเดิมๆนะ
ซึ่งถ้าสมมุติจะเพิ่มเติมจะเพิ่มเติมกันได้อย่างไร
ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูรายละเอียดในการปรับขึ้น
ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำกันหน่อยนะคะ
คือเคยปรับไปตั้งแต่เมื่อปี สองพัน
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนั้นเนี่ยปรับเป็น สามร้อย บาทเท่ากันทั่วประเทศนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้ปรับอีกหนึ่งครั้งค่ะหลังจากผ่านมาสี่ปี
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม
ครอบคลุมทุกภูมิภาคนะคะ แบ่งเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ปรับขึ้น ห้า บาทต่อวัน สี่สิบเก้า จังหวัดขึ้นอยู่หน้าจอ
ตัวอาจจะเล็กหน่อยแต่อยากจะให้เห็นครอบคลุมทุกจังหวัดนะคะ
ยกตัวอย่างบางจังหวัดค่ะ เช่น กาญจนบุรี กำแพงเพชร
จันทบุรี พิจิตร พิษณุโลก รวมแล้วเนี่ย สี่สิบเก้า จังหวัดที่ปรับขึ้น ห้า บาทต่อวันนะคะ
ทีนี้ปรับขึ้น แปด บาทต่อวัน มีทั้งหมดอย่างที่เห็นหน้าจอตอนนี้ค่ะ
ก็ยกตัวอย่างกันหน่อยนะคะ เช่น กระบี่ ขอนแก่น ฉะเชิงเทรา ชลบุรี เชียงใหม่
อันนี้ปรับขึ้นแปดบาทต่อวัน ปรับขึ้นสิบบาทต่อวัน
มีเจ็ดจังหวัดด้วยกันคุณผู้ชมคะอันนี้รวมกรุงเทพด้วยนะคะ
กรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีภูเก็ตนี่ยกตัวอย่างคร่าวๆ
ทุกจังหวัดที่ครบถ้วนทั้งเจ็ดจังหวัดอยู่หน้าจอค่ะตอนนี้
แล้วก็ให้คงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไว้ที่ สามร้อย บาทต่อวันใน แปด จังหวัดด้วยกัน
ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี ยะลา ระนอง และสิงห์บุรีนะคะ
นี่ก็เป็นการปรับขึ้นค่าแรงคือภาพรวมเนี่ยท่านนายกบอกว่า
รวมแล้วเฉลี่ยทำให้ค่าแรงของไทยเพิ่มขึ้น
ขออย่าให้เป็นการปรับขึ้นของราคาสินค้าต่างนะ

เพื่อให้การใช้ชีวิตค่าครองชีพการดำรงชีพของประชาชน
โดยเฉพาะผู้ใช้แรงงานเนี่ยถือว่าดีขึ้นนั่นเอง